คุณผู้ชมคะทุกวันนี้ผู้คนในกรุงเทพมหานครเดินทางได้อย่างสะดวกสบายนะคะ
ซึ่งเป็นผู้ผลิตและผู้เชี่ยวชาญระดับโลกทางด้านเทคโนโลยีระบบขนส่งมวลชน

และรถไฟฟ้าใต้ดินที่เราใช้กันนั้นมีประสิทธิภาพสูงและได้มาตรฐานในระดับสากล
ถือเป็นโครงการขนส่งมวลชนสำคัญที่ทำให้การเดินทางของคนในกรุงเทพมหานคร
สะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้น
เป็นส่วนสำคัญในการวางรากฐานระบบสาธารณูปโภคไม่ได้มีเพียงแต่ระบบขนส่งมวลชนเท่านั้น
รวมถึงโซลูชั่นในการผลิตไฟฟ้าและจัดส่งพลังงานรายใหญ่ของไทย
ทางด้านโซลูชันเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน การผลิตแห่งอนาคต และโครงสร้างสาธารณูปโภคอัจฉริยะ
สำหรับส่วนต่อขยายรถไฟฟ้าสายสีเขียว
ผ่านการสร้างสรรค์เทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ
ทั้งทางด้านวิศวกรรมไฟฟ้า เทคโนโลยีระบบอัตโนมัติ
และการจัดการด้วยระบบดิจิตอลเพื่อช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิต
และให้ประเทศไทยก้าวทันไปกับโลกยุคดิจิตอลต่อไป